เหตุการณ์นี้น่ะพี่สาวก็ชวนน้องชายห้าขวบเองอะค่ะ
คุณผู้ชมก็ไปเล่นกันพี่สาวลงเล่นน้ำ
แต่น้องชายอยู่ตรงคันดิน ปรากฏว่าน้องชายเนี่ย ครับ
ถลายแล้วก็ตกลงไปในน้ำ ผู้ใหญ่ ไม่มีเลยนะ โอ๊ย ลูก อืม
พี่สาวยังเข้าใจว่าน้องหายไปไหน
สงสัยน้องกลับบ้านไปแล้วมั้งแต่ท้ายที่สุดคือน้องจมน้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
กลายเป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าพยายามปั๊มหัวใจแล้วยื้อชีวิตน้องไม่ได้จริง
นี่บ่อดินอยู่หน้าบ้านนะคะอยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดี
จังหวัดสมุทรประการและตำรวจที่สภ.สาขลาเนี่ย
รวมถึงคุณหมอก็เข้าไปตรวจสอบค่ะบ้านตรงนั้น
เขาปลูกเรียงรายติดกันอยู่ห้าหลังดูดูดูดู นี่ค่ะ
สภาพศพน้องนายวัยห้าขวบแล้วดูคนในครอบครัวสิ
กอดร้องไห้เอาหน้าเนี่ยซบไปกับศพน้องเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจน้องนายแล้วปั๊มอยู่สักพักหนึ่งเลย
แต่ว่ายื้อไว้ไม่ไหวจริงๆค่ะพี่สาวที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าน้องนายพี่สาวแล้วก็มีเด็กอีกคนนึงอะ
เล่นน้ำตรงบ่อดินตรงนี้นี่แหละตอนที่พี่สาวลงเล่นน้ำ
ตัวน้องนายห้าขวบเนี่ยก็เดินเล่นตรงคันดินแล้วพี่หันมามอง
นายอยู่ไหนคุณผู้ ชมเลยเห็นลักษณะบ่อดินขวามือนี่ใช่ไหมคะอืม
พอมองเอ๊ะนายอยู่ไหนหาไม่เจอไม่เจอน้องเดินอยู่บนขอบบ่อแล้ว
ผ่านไปแป๊บนึงพี่สาวหันมา นายคงกลับบ้านไปแล้วมั้ง
คิดแบบนี้ไงขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เลยเดินกลับมาที่บ้านพัก
จะตามหาน้องนายน้องนายไม่ได้อยู่บ้านเพราะน้องนายอยู่ในนี่
บ่อดินตรงนี้นี่แหละค่ะแล้วตอนนั้นน่ะนะแม่ก็ออกไปซื้อกับข้าว
ญาติก็บอกว่าอุ๊ยนายแล้วนายหายไปไหนตามหากันใหญ่
ให้พี่สาวพาไปจุดที่เห็นน้องครั้งสุดท้ายหน่อยแล้วพอพี่บอกว่า
ก็หนูเห็นน้องเนี่ยเดินอยู่ตรงคันดินแบบนี้ญาติก็เลยต้องลงไปหาในน้ำ
เจอร่างน้องนายหมดสติค่ะแต่โอ้โหปั๊มหัวใจยื้อชีวิตเท่าไหร่
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยไม่ไหวจริงค่ะคุณผู้ชม
พ่อแม่ญาติเนี่ยร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจน้าของน้องนาย
คุณน้าปิยกุลบอกว่าจุดตรงนี้ พื้นที่มันกว้างมากเลยนะ
ยี่สิบกว่าไร่ซึ่งทำไมมันถึงกว้างรู้ไหม
เพราะว่าเขาตักดินตรงนี้ไปขายซึ่งเวลาตักดินไปมันก็จะมีแอ่งน้ำใช่ไหม
เด็กเด็กจะชอบไปเล่นน้ำกันค่ะซึ่งตัวน้าเนี่ยน้าบอกว่าน้าอยู่ที่บ้านนะ
ห่างจากตรงบ่อดินตรงนี้ประมาณสักห้าร้อยเมตร
แล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวน้องขึ้นมาได้แบบไร้ลมหายใจค่ะ

อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าจมลงไปการที่จะเอาตัวรอดมานี่มันยากมากๆเลยนะคะ ซึ่งตำรวจก็มีการส่งศพน้องนายไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง แล้วก็จะมอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีตามศาสนาแสดง ครับ